ส่วนนายมีชัยรุชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐมนูล
หรือว่ากรทนะครับก็แสดงความเห็นว่า
เพราะว่าไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรขึ้น เนื่องจากว่าแต่ละพรรคก็ล้วนที่จะมีฐานเสียงที่แตกต่างกัน
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่สนนะครับว่าใครจะชูให้เป็นนายกรัฐมนตรี
บอกเป็นเรื่องที่แต่ละคนจะพูดอะไรกันก็ได้ครับ
ก็เป็นเรื่องของท่านตอนนี้ก็เป็นการพูดจาทางการเมือง
ผมยังไม่ใช่นักการเมืองเพราะฉะนั้นผมไม่ตอบผมไม่พูดผมไม่ได้ยิน
ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนอยากจะพูดก็พูดนี่ไงผมเปิด ให้แสดงความเห็นกันหรือเปล่าเรา

ก็นี่ไงที่ท่านบอกว่าผมปิดกั้นเขาไงถ้าผมปิดกั้นผมก็บอกไม่ต้องพูด

แล้วบอกผมเป็นการพูดสิพูดให้ต่างประเทศเขาได้ยิน

มาแต่เตอไม่แต่เขาประกาศเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นใครอยากไปจด

หนึ่งในสมาชิกกปปศนะครับ

จะเป็นหนึ่งในผู้ที่เป็นแนวร่วมกับกปศ.
แต่ว่าสำหรับการตั้งพักเป็นแนวคิดส่วนตัว
ของนายไพบูลย์เองไม่เกี่ยวข้องกันนะครับการที่จะชูใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยหน้าก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล
นับสนุนใครก็ได้ แต่ยืนยันว่ากปปสไม่มีแนวคิดที่จะตั้งพรรคการเมืองอย่างแน่นอน ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็มองว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน

ส่วนตัวแล้วไม่รู้สึกกังวลอะไรนะครับ
ส่วนนายภัยบูลนิติตะวันอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ

เพราะว่ายังมีเวลาอีกหลายเดือน
ส่วนแนวคิดที่ชูให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา

เช่นนั้นก็จะเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นอีก
ซึ่งเชื่อว่าประชาชนกว่า สิบ ล้านคนที่ลงประชามติ
รับร่างรัฐมนูลก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้
ส่วนความคืบหน้าในการยกร่างกฎหมายลูก

ประธานกรทก็ยอมรับนะครับว่ารู้สึกหนักใจ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีขอร้องให้ร่างกฎหมายลูกสี่ฉบับให้แล้วเสร็จ

และก็ไม่เห็นประโยชน์ที่จะต้องทำ มันจะไปยืนยันอะไรได้แล้วก็มันยังไปไม่ถึง มันทำมันทำร้ายประเทศ
เปล่าๆนะครับ ถ้าถ้าคิดออกก็บอกแล้วเราก็จะได้เอามาช่วยกันคิดต่อ เพราะทุกคนเป็นคนไทย ถึงจะทำหน้าที่สื่อหรือทำหน้าที่ ขนของก็เป็นคนไทยก็ช่วยกันคิดนะครับ ส่วนข้อครหาที่อาจจะมีสปท.
หรือว่าสนชคนใดไปดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา

ว่าในร่างรัฐมนุนฉบับนี้ได้เขียนป้องกันข้อคอรหานี้ไว้แล้ว
โดยหากสมาชิกคนใดคาดหวังว่าจะได้เป็นสว

นับจากวันที่รัฐธรรมนูลประกาศใช้